คุณผู้ชมคะเกือบจะได้เฮกันแล้วสำหรับข่าวนี้นะคะ
เพราะว่าเห็นไปสวีทไกลกันถึงเวนิส
ก็นึกว่าจะมีข่าวดีแบบว่าคุกเข่าขอแต่งงานอะไรกันแบบนี้
ภาพมันทำให้เราคิดไปอย่างนั้นเข้าใจไหม
เพราะว่าสารวัตรหมีเนี่ยเขาซุ่มแอบเตรียมดอกไม้ไปให้สาวแพนขณะนั่งเรือ
จนทำเอาแฟนคลับที่เห็นภาพนี้ฟันทงไปตามกันว่าขอแต่งงานแน่
แต่สุดท้ายเมื่อได้ยินคำตอบจากปากนางเอกคนดัง
เจ้าตัวก็ปฏิเสธนะคะพร้อมกับ
เคลียร์ว่าพี่หมีเนี่ยแค่อยากจะเติมความหวานทำอะไรกุ๊กกิ๊กก็เท่านั้น
ส่วนวันเกิดพี่หมีก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษค่ะ
ลงรูปไปก็ตกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะมายังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
เปลี่ยนสถานที่ก็อยากให้อะไรอย่างนี้ค่ะ
อยากเตรียมอะไรไว้ให้ไม่ได้มีนัยยาพิเศษค่ะ
อันนี้เซอร์ไพรส์ในโอกาสอะไรอะครับแบบว่าหรือว่าอยากเปลี่ยน
น่าจะอยากให้เลยน่าจะอยากให้เพราะว่าเราไม่เคยไปอิตาลีกันอะไรอย่างนี้ค่ะ

ซึ่งมันก็ได้บรรยากาศของความเป็นเวนิสอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าอยู่คนละลำด้วยนะไม่ได้อยู่ลำเดียวกัน
แต่เขาก็เลยแบบว่าแอบเตรียมกับคนอื่นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ว่าเขาอยากจะให้ดอกไม้คิดว่าไม่น่าจะให้
แต่ก็แบบว่าเอ๊ะจะมาอารมณ์ไหนอะไรอย่างนี้
มีคนรีบส่งมาถามเลยว่านี่เป็นแบบขอหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
น่าจะยังค่ะเราก็เราก็คุยกันตามข่าวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แต่ก็ยังไม่ได้แบบว่าคุยอะไรกันกว่านี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ประมาณนี้ก็มีความสุขแล้วก็โอเค

เคล็ดลับความรักที่ยั่งยืน

แต่งเถอะอย่าให้เกิดเรื่องราวดีๆกับแพนเค้กจริงๆนะคะ